ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

ประธานเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า

ที่จะหานักเตะที่มีสไตล์การเล่นคล้ายกับสหรัฐอยู่เย็นมาแทนที่
เพราะว่าล่าสุดสหรัฐนั้นก็ได้รับอาการบาดเจ็บไป
แล้วก็จะอดลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ที่จะเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียรวมไปถึงญี่ปุ่นในเดือนหน้าครับ คงต้องหาผู้เล่น โค้ชเฮงวิทยาลาหกุลประธานเทคนิคสมาคม กีฬา ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับคนนี้มาแทนซาตาแดเป็นผู้
ก็ได้ให้ความเห็นกรณีที่ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับก็มีการเตรียมทีมในศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียในเกมที่จะพบกับซาอุดิอาระเบียกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ว่าเกมที่เหลืออยู่นี้นะครับตัวเองมองว่าอาจจะต้องเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นในทีมด้วยการเลือกผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมบ้างเพื่อ
เป็นการกระตุ้นฟอร์มการเล่นของนักเตะ ทั้งนี้ด้วยระยะเวลาการเตรียมทีมที่ค่อนข้างจำกัดนะครับทำให้ทีมสตาฟโค้ชน่าจะต้องตัดสินใจในการเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดเข้ามาเสริมทีมครับส่วนกรณีการขาดสารัชอยู่เย็นกองกลางคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บไปก็ยอมรับว่าทีมชาติไทยเวลานี้จะหาผู้เล่นที่มาทดแทนสารัชแบบ
เป็นไปได้ยากนะครับก็มีเพียงชนะทิพย์สงกระสินที่โดดเด่นเพียงคนเดียวซึ่งฝ่ายเทคนิคเองเนี่ยก็พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ

รวมทั้งผู้เล่นที่สามารถยิงไกลเนี่ยเรายังมองไม่ค่อยมี
ส่วนทางด้านซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับ
เปิดเผยว่าอาจจะเรียกผู้เล่นมากกว่า ยี่สิบสาม คนนะครับ

เนื่องจากยังมีเวลาสำหรับการส่งรายชื่อนักเตะ
รวมทั้งต้องการคัดเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับ
เพื่อเป็นตัวเลือกในการแข่งขันในแมทสำคัญนี้ครับ
ส่วนกรณีของผู้ตัดสินเกมระหว่างไทยกับซาวดีอาราเบีย

นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
เปิดเผยว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
จะจัดผู้ตัดสินที่เป็นกลางมาตัดสินในแต่ละเกม
โดยก่อนหน้านี้เกมระหว่างเกาหลีใต้กับซีเรีย
ขอไปครับจัดผู้ตัดสินชาวจอแดน
ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านกับซีเรียมาตัดสินเช่นกัน
ซึ่งทางสมาคมนั้นก็ไม่ได้ทักท้วงใน
ส่วนในวันนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ หก
ไทยนั้นจะเจอกับซาวดีอาราเบีย
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในการลักลอบนำพลุหรือว่าอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งเข้าไปในสนาม
ยังจำได้ครั้งก่อนไทยโดนทำโทษแล้วก็โดนปรับไปร่วมหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังโดนคาดโทษอีกด้วยที่มีแฟนบอลนั้นจุดพลุควันในสนามในเกมที่เจอกับอินโดนีเซียในเกมอาเซียนคัพนะครับ
ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ
เพราะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงสถิติใน สอง นัดของนัดเปิดฤดูการไทยลีก
มียอดผู้ชมสูงที่สุดเป็นประวัติการเลยครับที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน หรือว่าเฉลี่ยแล้ว แปดพัน คนต่อนัดนะครับ
ที่ เจ็ดหมื่น กว่าคนครับ ส่วนยอดผู้ชมสูงสุดใน สอง นัดอยู่ที่เกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกับชลบุรี เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อสอง ที่สนาม ไอโมบายสเตเดียม
ในเกมนั้นก็มีผู้ชม สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนเลยทีเดียวนะครับ